ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องตามกันต่อเลยค่ะ
เพราะว่าเป็นเรื่องดราม่าจนโซเชียลเนี่ยถามหาว่าจะต้องมีการดูแลยังไงนะคะ
วัยรุ่น สิบแปด ปีนะคะที่ไปก่อเหตุทำร้ายเด็ก สิบสี่ ปี
แล้วก็มีการประกันตัวออกมาแล้วมาโพสต์ท้าทายบอกจะไปเที่ยวงานลอยกระทงแล้ว
จนเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลเนี่ยค่ะล่าสุดเนี่ยตรวจสอบไปปิดช่องทางติดต่อแล้วนะคะ
หายไปไหนก็ไม่ทราบญาติผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่ามีคนขอข้อมูล
แล้วช่วยกันตามหาตัวเด็กผู้ชายคนนี้เป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ
ตำรวจเองก็กำลังจะขยายผลเพิ่มในคดียาเสพติดและค้าอาวุธปืนค่ะคุณผู้ชม
คดีนี้เนี่ยนะคะผู้ก่อเหตุเป็น คือในโดมอายุ สิบแปด ปีได้รับการประกันตัวในชั้นศาล
พอปล่อยตัวก็มีการไปโพสต์โซเชียลเยาะเย้ยถึงครอบครัวและเพื่อนผู้เสียชีวิตจนเป็นประเด็นในโลกออนไลน์
ให้เรียกร้องความเป็นธรรมในเรื่องนี้นะคะ
วันนี้มีรายงานบอกว่านายประกันตัวได้แจ้งเรื่องต่อศาลเพื่อทำเรื่องถอนประกันค่ะ
หลังจากพบว่าอายุเกิน สิบแปด ปี ต้องส่งฝากขังเรือนจำแล้วก็ยังถูกแจ้งความเพิ่มฐานฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาด้วย
คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อสามพฤศจิกายนนะคะในโดมถูกคุมตัววันที่สี่ก็ส่งฝากขังศาลวันรุ่งขึ้น
ตำรวจคัดค้านการประกันตัวแต่ชั้นศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวมีเงินประกัน สองหมื่น บาท
ชุดสืบสวนเนี่ยได้เชิญตัวนะคะคนที่ซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ในโดมตอนเกิดเหตุที่เราได้เห็นภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
เขาซ้อนท้ายไปที่บ้านของน้องอายุสิบสามหรือสิบสี่ที่วันนี้เป็นตัวเลขสิบสี่เนี่ยนะคะ
คนที่ซ้อนท้ายเนี่ยเขาเชิญตัวมาสอบสวนและกันตัวไว้เป็นพยาน
ซึ่งเขายืนยันบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์แต่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับในโดม
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจเชิญผู้ปกครองของเพื่อนในโดม
ซึ่งถูกอ้างว่าวางเงินประกันจำนวนสองหมื่นบาทมาให้ปากคำนะคะ
ว่าทำไมถึงช่วยประกันตัวก็มีการตรวจสอบหลักฐานการจ่ายเงินเพิ่มด้วยนะคะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปบ้านของในโดมค่ะ ไปเจอกับยายของในโดม
บอกว่าเมื่อเช้าในโดมโทรมาหาพ่อบอกว่าให้ช่วยเซ็นเอกสาร
แต่ว่าก็คุยกันไม่จบจู่ก็ตัดสายไป
แล้วโทรมาอีกครั้งหนึ่งบอกพ่อไม่ต้องละถ้าติดคุกขอให้ไปเยี่ยมด้วย
แล้วก็เชื่อว่าพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของหลานอาจจะเกิดจากของขลังเข้าตัว
เพราะว่าในโดมเนี่ยศักดิ์หลวงปู่องค์ดำค่ะ
ว่าปู่ดำน่าจะสิ่งร่างน้องอยู่ใช่ไหมใช่
ประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์เนี่ยนะคะวันนี้พ่อของในโดมเนี่ยให้สัมภาษณ์สื่อแห่งหนึ่ง
พูดถึงเรื่องที่ลูกไปอวดอ้างว่าพ่อรวยเคลียร์ได้ทุกอย่าง
ให้สัมภาษณ์ยืนยันบอกเขาเป็นเพียงคนหากินธรรมดาคนหนึ่งทำงานโรงงาน
ลูกชายเนี่ยช่วงหนึ่ง สอง หนึ่งถึงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
พฤติกรรมเปลี่ยนไปค่อนข้างก้าวร้าว แล้วก็บอกว่ามีเงินจากการทำงาน ครับ
แต่ไม่รู้ว่าลูกทำงานอะไรนะคะขณะที่ญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ย
บอกว่าในโดมพยายามขอเคลียร์แต่เขาไม่ให้อภัย
แล้วก็มีคนมาขอข้อมูลมาหาตัวในโดมเยอะมากเลย
จนเชื่อว่ากลัวโดนเล่นงานจนหลอนกำลังหนีอยู่

ญาติของผู้เสียชีวิตเขาบอกแบบนี้ค่ะ
ษให้ไหมหรือว่าอโหสิกรรมให้ไหม แล้วตัวโดมเองเขาได้มีการพูดแบบขอจะเข้ามาขอขมาน้องไหมอะ ตอบไม่ได้เหมือนกันครับ ยังครับมีแต่ขอโทษครับอย่างเดียวคือเห็นเหมือนเหมือนในที่คุยกับผมเมื่อวานนะเห็นเหมือนเขาแบบ เหมือนไม่อยากเจอหน้าใครตอนนี้คือผม คือเหมือนคือกลัวไปแล้วครับคือกลัวไปหมดแล้วครับเพราะว่าคนเขาจ้องจะเล่นเยอะมากครับทักหาขอชื่อเฟซ
บ้านอยู่ตรงไหนขอพิกัดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับคือผมบอกว่าไม่ไม่เป็นไรครับไม่ต้องครับไม่ไม่ต้องคือมีอะไรเดี๋ยวผมเคลียร์เองครับ คือตอนนี้ก็เหมือนว่าตัวเขาเองก็ไม่ปลอดภัยเพราะว่าเขาก็กลาง ใช่ครับ ส่วนประเด็นที่นายโดมอ้างว่ามีเงินได้จากการค้ายาและอาวุธปืนล่า
สุดตำรวจภูทรภาคสองก็ประสานกับตำรวจ
ภูทรระยองไปตรวจสอบประวัติของในโดมและเครือข่ายใกล้ชิด
ว่าเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ายาจริงหรือเปล่า
แล้วก็รายงานผลการสืบสวนวันต่อวันด้วยนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมคะทีมข่าวไปตรวจสอบข้อมูลที่ศาลจังหวัดระยอง
ก็ทราบว่านายโดมยื่นเรื่องประกันตัววันที่ห้า
พฤศจิกายนและศาลเนี่ยนัดมาติดกำไร อี เอ็ม วันที่สิบพฤศจิกายนคือพรุ่งนี้นะคะ
ที่เขาไม่ติดทันทีหลังประกันเพราะว่าติดวันหยุดเป็นช่วงวันหยุด
ซึ่งถ้าหากว่านายโดมไม่เข้ามารายงานตัวติดกำไล อี เอ็ม อันนี้ก็จะมีผลต่อคำร้องยื่นประกันตัวในคดีนะคะ
ขณะที่นายนัทเพื่อนในโดมแล้วก็รู้จักกับผู้เสียชีวิตด้วยบอกว่าถึงตอนนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้นะในโดมเนี่ยนะคะ
แต่มีคนแจ้งมาว่าโพสต์ เป็นโพสต์สุดท้ายว่าเป็นไข้ในโดมเนี่ยไปโพสต์นะคะว่าเป็นไข้
แต่ไม่มั่นใจว่าโพสต์จริงหรือเปล่าเพราะว่าในโดมเองชอบยืมมือถือคนอื่นมาเล่นเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กก็อาจจะไปค้างที่เครื่องของคนอื่นก็ได้เขาก็ไม่แน่ใจว่าใช่เจ้าตัวหรือเปล่า
นะคะแต่มีความเคลื่อนไหวมาแบบนี้มีรายงานอีกด้านหนึ่งค่ะ
ผู้วางเงินประกันตัวให้กับนายโดมซึ่งเป็นผู้ปกครองของเพื่อนเนี่ยนะคะ
ซึ่งตำรวจก็เรียกไปสอบล่าสุดเปิดเผยสั้นกับนักข่าวบอกว่า
ตอนที่เขาไปยื่นประกันตัวไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นแต่ว่าเห็นเป็นเพื่อนของลูกก็เลยช่วย
ตอนนี้รู้เรื่องแล้วไม่ขอเข้าข้างเด็ดขาดและไม่ช่วยเหลืออีกต่อไป
ก็ขอให้ตำรวจจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็วที่สุดค่ะ